เงินครึ่งล้านไปที่จังหวัดกระบี่งานนี้น่าจะมีเฮน่าจะไปมั่นสาว
ไปไปมาไม่เกี่ยวกับสาวเลยฮะไปซื้อไม้ด่างเหมือนกันเป็นออดิบ
ออดิบด่างราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
ขนเงินสดไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะต้นออดิบรู้จักไหม
ดิบเรากินได้ใช่ป่ะ เออ แกงส้ม อร่อยมาก
แต่ตอนนี้อย่าไปกินกับเขาเลยเพราะว่าราคาครึ่งล้านฮะแพง
ดิบด่างเหลืองจันฉายสูงประมาณสามฟุตต้นนี้เป็นของคุณสุทธิศักดิ์มีเถื่อนอายุสามสิบหกปี
ขายเรียบร้อยแล้วให้กับพี่นิวัฒน์สุขกุลฮะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่พังงา
ราคาที่ซื้อกันไว้ตกลงกันไว้หกแสนแต่คุยไปคุยมาเฮ้ยถูกคอ
ต่อราคากันคราวนี้เลยต่อราคาจากหกแสนมาเหลือห้า ห้าแสนห้า
หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เมื่อกี้ทำไม่
ครบเอาใหม่ เสียงแหบเลยเพราะมันรัวห้าไปหมดเลย
ขายดิบขายดีขนาดนั้นเหรอไม่น่าเชื่อครับ
ออดิบคือพี่พี่นิวัฒน์เนี่ยแกชอบไม้ด่างอยู่แล้ว
ด่างบอนสีชอบแบบนี้อยู่แล้วแต่คราวนี้มาเจอออดิบด่าง
เหลืองจันฉายบอกหายากแล้วอยากได้เลยขนเงินข้ามจังหวัด

ส่วนพี่สิทธิศักดิ์บอกผมก็โชคดี
โชคดีคือเมื่อสี่เดือนที่แล้วเพิ่งไปประมูลมา
ราคาห้าแสนห้าก็ ประมูลพันสี่
อ้าวเฮ้ยสี่เดือนที่แล้วราคาพันสี่
รอบนี้ขายได้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
นี่คือออดิบใบด่างเป็นสายพันธุ์ด่างเหลืองจันฉาย
ราคามหาศาลเหลือหลายครึ่งล้านเชียวครับ

ตอนแรกก็หิวเหมือนกันไม่กล้าแล้ว